สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชี่วรรณฑรสมกิตรุ่งโรจน์นะคะ
ทีมชาติไทยก็จะไปเข้าร่วมแข่งขันค่ะ

ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยนะตอนนี้ก็บอกว่า
จะใช้นักเตะแกนหลักจากชุดเอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า ค่ะ
ก็ไปดูความคืบหน้าของการเตรียมทีมชาติไทยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่สมาคมมอบหมายให้โค้ชโตยศิริษักยอดญาติไทย
พร้อมด้วยโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐเป็นผู้ช่วยโค้ชนะคะ
ล่าสุดค่ะโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐผู้ช่วยผู้ฝึกสอนออกมาเปิดเผยนะคะว่า
สตาร์ทก็จะเริ่มดูฟอร์มของนักเตะในศึกไทยลีกฤดูการใหม่
ก่อนที่จะประกาศรายชื่อนักเตะในช่วงก่อนการแข่งขัน
ที่เข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายได้สำเร็จ
พร้อมกับผสมผสานกับดาวรุ่งที่สามารถทำผลงานได้ดีในไทยลีก

ซึ่งคาดการณ์ว่าการประกาศรายชื่อจะมีขึ้นก่อนการแข่งขันหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นมี สาม ทีมที่คอนเฟิร์มเข้าร่วมการแข่งขันแล้ว
ก็มีจีนเจ้าภาพอูรุกวัยแล้วก็ไทย
ขณะที่อีกหนึ่งทีมรายงานมาว่าเป็นทีมจากแอฟริกา